โดยเฉพาะประเด็นสำคัญของคุณแดงจิตกรกับการเสียชีวิตนะฮะ
เมื่อวานนี้เราก็รายงานข่าวเกี่ยวกับการจัดคอนเสิร์ต
เพื่อเป็นการระดมทุนแล้วก็ให้กำลังใจกันไป
แต่ว่าก็เป็นข่าวสลดนะคะสำหรับคนวงการบันเทิง
ก็คือเสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
โดยก่อนหน้านี้คุณแดนจิตรกรเองนะคะก็อยากจะขอกลับบ้าน
กับภรรยาบอกว่าขอกลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน
หลังจากที่รักษาที่โรงพยาบาลมานานเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูกระยะสุดท้ายนะคะ

เจ้าหน้าที่พร้อมพยาบาลจากโรงพยาบาลบุรีรำ
ก็ได้เคลื่อนย้ายตัวนายสมจิตเกรดภูเขียวหรือแดงจิตรกร

กลับไปรักษาตัวที่บ้านตามความต้องการของผู้ป่วย
แม้ว่าอาการจะยังซุดอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณก้อนเนื้อที่เป็นมะเร็งนั้นก็โตมากขึ้น
อาการเจ็บป่วยก็มีมากขึ้น

ภาวะความดันต่ำและยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่ว่าด้วยความประสงค์ของผู้ป่วยเอง
ก็เลยต้องพากลับบ้านนะคะ
โดยญาตินั้นได้ทำเรื่องขอให้ส่งตัวกลับไปรักษาที่บ้าน
โดยช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลก็มีอาการทรงกับอาการซุด
แม้ว่าแพทย์นั้นจะรักษาอย่างเต็มที่
แต่ว่าด้วยภาวะของโรคที่ป่วยอยู่ก็ไม่สามารถผ่าตัดได้
รักษาได้เพียงการประคับประคองตามอาการเท่านั้น
ว่าการรักษาก็ดำเนินมาจนถึงที่สุดนะคะ
จนกระทั่งเสียชีวิตลงอย่างสงบที่บ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของภรรยาลูกและญาติญาติ
สำหรับประวัติของแดงจิตรกรนั้นเดิมเป็นชาวขอนแก่นค่ะ
จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
พ่อแม่อย่าร้างจึงทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก
ส่วนตัวแดงจิตรกรนั้นเป็นคนขยันอดทน

จึงได้ผลักดันตัวเองมาเป็นคอนวอยในวงดนตรี
ชุมแพรคอมพิวเตอร์ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
และมีความหวังอยู่ลึกว่าจะได้ร้องเพลงหน้าเวที
แล้วก็ขึ้นเวทีกับเขาบ้าง
แล้วโอกาสนะคะก็มาถึงเมื่อมีวันหนึ่งเนี่ย
นักร้องประจำวงเกิดป่วยกระทันหัน
โอกาสก็เลยเป็นของคุณแดงจิตรกรเนี่ยนะคะ
ก็เลยถูกเรียกให้ไปร้องแทนนักร้องประจำ

หลังจากนั้นมาแดงจิตรกรก็เป็นนักร้องประจำวงค่ะ
สำหรับผลงานเพลงที่เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ
ก็คือหลายเพลง

หัวใจคิดฮอดมนรักต่อจวนะคะ

ที่เราหลายคนได้ยินนะคะ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียศิลปินเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งคนของวงการนะคะ
จากไปด้วยอาการสงบ ด้วยการสงบนะครับ
เพราะว่าภรรยาของคุณแดงจิตกรเองก็คือนางอุไรวันเกรดภูเขียวนะฮะ
ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวเหมือนกันว่าคุณแดงจิตกรเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้สั่งเสีย
ไม่ได้บอกอะไรก่อนที่จะเสียชีวิตบอกเพียงแค่ว่ารู้สึกปวดศีรษะ
หลังจากนั้นนะครับก็หลับแล้วก็สิ้นใจไปอย่างสงบนะครับ
ส่วนการเคลื่อนศพไปตั้งไว้ที่วัดทุ่งสว่างธรรมวารีนะฮะธรรมวารีนะครับ
ญาติก็จะมีการหาบรือกันอีกครั้งว่าจะมีการสวดพระอภิษฐรรมทั้งสิ้นกี่วันนะครับ
ก็วันนี้แหละครับที่จะเป็นการเคลื่อนศพไปตั้งไว้ที่วัดทุ่งสว่างธรรมวารีนะครับ
ก็คุณผู้ชมส่งเข้ามาไลน์ข้อความหน้าจอบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแดงจิตรกรกันเยอะเลยนะครับ
เพราะบุคคลท่านนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ
แล้วก็ สร้างชื่อเสียงสร้างบทเพลงอันภัยร้อให้เกิดขึ้นในวงการหลายบทเพลงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคนขอนแก่นคนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ
งานเพลงมากมายอย่างเช่นหัวใจคิดฮอดฮักน้องได้สองเมานะครับ
ขอเบอร์แล้วเจอกันรอรับรอยยิ้มชอเอ๋ยชอช้าง
คนร้องกันได้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ผู้สาวบ้านใดนะ
คิดฮอดสาวเบียร์ผลงานหลายเพลงหลายเพลงนะครับ
จากการเปิดดูเรื่องราวชีวิตของคุณแดงจิตกรนะครับ